คุณผู้ชมคะมีช้างป่าตัวใหญ่เลยค่ะ
ตกลงไปในสระน้ำอยู่กลางสวนทุเรียน
ของชาวบ้านที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านก็เห็นแค่เอ๊ะเหมือนเป็นหลังโผล่ขึ้นมา

ไปดูใกล้ใกล้คือช้างป่าตัวนี้จมน้ำแล้วก็ตายอยู่กลางสระเลยค่ะ
มันนี่เท่ง

วางอะนะน้องนะ วางวางวางน้องน้องเลื่อนเดียวเดียว.

วิธีการนี้ไม่ไหวค่ะต้องใช้รถแบ็คโฮล
ชาวบ้านบอกไม่ไหว ใช่ค่ะแล้วก็ช้าง ดึงไม่ไหวนะฮะ
ตัวนี้เป็นช้างป่านะคะงาหักไปข้างหนึ่งด้วย
สระน้ำสวนทุเรียนค่ะในพื้นที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรี
ธรรมราชนะคะเป็นช้างพลายนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้
เชือกมัดดึงขึ้นมาแต่ไม่ไหวต้องรอรถแบ็คโฮ
สระน้ำกว้างยาวประมาณยี่สิบคูณสิบเมตรนี่ค่ะ
ก็จะมีร่องรอยต้นกล้วยที่ถูกช้างป่าเหยียบ
ประหลัดอำเภอรักษาราชการแทนในอำเภอนพิตำ
นายนัทพลพรามภูลคาดว่าเมื่อคืนช้างป่าบนเทือกเขาหลว
อุทยานแห่งชาติเขานันคงลงมาหากินเชิงภูเขา
ตัวนี้อาจจะลื่นตกลงไปในสระน้ำแล้วขึ้นไม่ได้
แล้วมันดึกแล้วไม่มีใครเห็นก็เลยจมน้ำนะคะก็ต้องประสาน
เจ้าของสวนทุเรียนแล้วก็ต้องใช้รถแบ็คโฮ
ดึงช้างป่าขึ้นมาแล้วเขาจะนำไปฝังกันนะคะ ครับ
คือน้ำหนักเยอะ โอ้แล้วทางขึ้นชันด้วยอะ เยอะมาก ค่ะ
เขาก็คงจะปีนขึ้นมาเองไม่ไหว ครับ น่าสงสารค่ะ